ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับ

ที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

แต่เขาก็ขอที่จะยืนหยัดดูแลครอบครัว

ตอนที่ผมถูกตัดขา

โดนตัดชีวิตขาดหมดแล้ว
ไม่รู้จะทำมาหากินอย่างไร

หาเงินเลี้ยงเมียที่พิการหลังค่อม
แล้วต้องเลี้ยงหลานของเมียอีกสองคน
ที่จะรับทราบ
แต่ว่าผมจะมัวนั่งท้อไม่ได้
ผมต้องลุกขึ้นสู้ชีวิต
ทั้งที่มีขาข้างเดียวนี่แหละ

ผมมีลูกติดเมียคนนึงชื่อสัน
น้องสะพ้ายชื่อเด็กจันทร์

ผมหาปลาไหลขาย ผมจะขี่สเล้งไปหา
ส่วนมากผมจะไปสองคนผัวเมีย
ไปหาปลาไหลก็เอารันไปดัก

สมัยก่อนร่างกายดีอยู่ไปดักปลาไหล่กับตาศักดิ์
ไปใส่ร้านช่วยแกค่ะที่น้ำตื้นน่ะ

มันไกลก็ต้องกางมุ้งนอนเฝ้าข้างหนอง
ต่อมายายหมายเขาโดนรถชนผมจอดไว้ข้างทาง
เลยผมเรียกเรียกเมียผมให้มาหยิบร้านให้ที
ยังไม่ทันได้เอาไปเลยรถมาชนก่อน
จากเหตุการณ์นั้นยายหมายก็ขามันบวม

ตอนนั้นผมก็ต้องดูแลเขา

ตอนนั้นผมก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นหรอก
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินผัดกินแกง

ผมเป็นลูกแม่สมหมายลูกเลี้ยงของพ่อสมศักดิ์ครับ

ขับรถผสมปูนรับเหมาก่อสร้าง
เงินเดือนหลักก็หมื่นสี่ถึงหมื่นเจ็ดครับผม
เงินเดือนที่ได้มาก็ส่งทางบ้าน
พอได้ข่าวแม่โดนรถมอเตอร์ไซค์ชน
ผมก็โทรบอกเท่าแก่ลางานมาดูแม่ครับผม
ผมก็อยู่ดูแลแม่สามสี่วันครับ
แล้วก็ฝากน้าน้าจันทร์ครับให้ดูแลครับ

ตอนที่ยายไหมโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน

เราก็มาช่วยพยุงเขาเข้าห้องน้ำค่ะ
แล้วก็ทำกับข้าวมาให้แกกินด้วยค่ะ

ต่อมาลูกชายกับลูกสะพ้ายเอาหลานมาให้เลี้ยงสองคน
พอหลานเริ่มโตก็เอาไม่ค่อยไหว

ตอนนี้ยายหมายแกมีหลานสองคน
แกก็เอาหลานไม่ไหวเราก็ต้องมาดูแลช่วยแก
ค่ะ
เวลายายหมายไม่มีเงินซื้อนมให้หลานกิน
หนูก็ซื้อมาเรื่อยแล้วก็เอาผ้าอ้อมมาด้วยค่ะ
ชีวิตมันมาแย่สุดเลยอะ

คนก็ยายหมายนั่งอยู่ในรถพ่วง
และรถมันมันข้ามเลนมาชน

ขาผมห้อยตรงเตงตรงเตง
ตัวฉันก็กระเด็นไปปวดไปหมดเลย

ไม่รู้ว่าจะชะตากรรมเป็นยังไง
ไม่รู้จะรอดกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ หมอบอกต้องตัดขา
เพราะว่ากระดูกมันเละหมดต่อไม่ได้
ผมมาใจหายวาบ แล้วผมจะทำกินอะไรได้
ส่วนตาศักดิ์ก็ได้ยินว่าเขาตัดขา โอ้โหแทบช็อกเลย
แล้วจะไปหาอะไรกินกันได้ตอนเนี้ย ชีวิตผมก็หมดแล้ว
ตอนที่รู้ว่าพ่อถูกตัดขาตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ
ผมก็ตัดสินใจลาออกงานจากกรุงเทพครับเพื่อมาดูพ่อกับแม่ครับผม
แล้วก็เลี้ยงหลานสองคนน้องแฟรงค์กับน้องเฟิร์สครับ
แล้วผมก็ไปหางานรับจ้างทำครับผมทำไล่
เป็นหมื่นหมื่นครับ ทุกวันนี้

ลนครับ ตอนนี้ก็ทำไร่พริก
หรือทำแทนการติดตามต่อไป
เล่นที่สุด
รายการเกมต่อชีวิตนะครับขอต้อนรับครอบครัวพ่อศักดิ์จากจังหวัดนครราชสีมาครับ

พ่อเห็นบอกว่าพ่อคือมีอาชีพหลักแล้วก็เลี้ยงชีพกันด้วยการจับปลาไหลเนี่ยนะ
ชีพผมเลย พอดักเป็นก็หามาเรื่อย ดักเสร็จแล้วแล้วก็ไปขายตามหมู่บ้าน โลสอง

บางทีมันก็ได้เจ็ดโลแปดโลห้าโล

พันหนึ่งสองแรงนะคุณผู้ชมนะไปกันเนี่ยสองคนผัวเมียออกทุกวันไหมพ่อตอนนั้น

คือออกจากบ้านยังไงก็คือต้องได้แหละ

ว่าบางวันถ้าเกิดมันโชคดีหน่อยก็จะได้เป็นพันขึ้น

แต่วิกฤตมันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนที่เราดูในเรื่องราวครับ
วิกฤตแรกก็คือแม่หมายโดนรถชน
กำลังจะก้าวขาลงมาเหรอแม่เหรอ
ยืนอยู่เกาะท้ายรถผมก็เรียกเฮ้ยเอาลันมาให้สิ
นี่ผมเรียกหมอก็เบี่ยงตัว มาอยู่กับรถพ่วงเกาะรถพ่วงอยู่

แล้วยังไงนะฮะเขาก็พุ่งมาแรงอย่างนี้เลย

พ่วงก็ตีขาตกน้ำมาเลย
เขาวิ่งขึ้นมามาเรียกคนช่วยกินเขา
เห็นเขาไปเรียกรถมูลนิธิมาให้

หมอก็บอกว่ากระดูกหลุดแทบหลุดออกจากกระดูกเนื้อ อืม
เดินไม่ได้เป็นปีนู่นแหละ
ตอนนี้สันมารู้เรื่องได้ยังไงอะ
แล้วก็โทรบอกเท่าแก่รีบกลับมาดูแม่เลยครับ

ขับรถผสมปูนครับผม

นะครับก็เลยต้องลางานกับเท่าแก่เพื่อที่กลับไปดูแม่

ตกใจครับเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ
ตอนนั้นก็เห็นแต่ขาบวมครับผมใส่เฝือกอ่อน
ผมเชื่อเลยว่าลูกก็เนอะอยากจะอยู่ดูแลแหละแต่มันก็ต้องมีงานทำ
ระหว่างที่แม่ป่วยพ่อเป็นคนดูแลหมดเลย

ก็กลับมาก็มาหุงข้าว
กับข้าวกับปลาพ่อเป็นคนทำให้กินบ้าง

พริกปลาร้าบอก ทำไมแม่ต้องขำด้วยล่ะครับ

ทำไม่เป็น แต่เราก็กินได้

รสชาติเป็นไงครั้งแรกที่กินเข้าไป
เอาความจริงดิแม่ ใช่ก็อร่อยน้ำปลาร้าก็อร่อยอยู่แล้ว
ก็ทำกินกันได้สองคนตายายก็แก๊กกันไป
ตอนนี้ในระหว่างทางนะคุณผู้ชมนะ
สรรส่งมาให้ครอบครัวเดือนเยอะไหม

พยายามที่จะจุนเจือมาจากเงินที่เราขับรถได้เนี่ย

จนเนี่ยประคับประคองกันมาเรื่อยนะคุณผู้ชมนะ
มันมาเกิดวิกฤตอีกหนึ่งครั้ง

เกิดเรียกว่าทั้งครอบครัวเลยดีกว่า

ก็คือคอยขี่มาเลาะมาเรื่อย
รถสี่ประตูวิ่งข้ามเลนมาชน
ถ้าประสานงามมันก็ตายผมก็หักหลบ

ผมก็กระเด็นไป

หลานผมก็พุ่งไปหน้าร้านค้าเขาผมก็ยก
ขึ้นมาขาผมขาดลงแรงลงแรง

เหลือห้อยประมาณเนี้ยเละหมด

รถเขามาแรงลงจากเขาอะ
ก็คือคือขาห้อยลงไปเลย

ลุงต่อขาไม่ได้นะต้องตัดขา
เขากลัวเชื้อเลยเขารีบตัด

น้ำตาคอเบ้าเลยล่ะ

ใจหายแบบว่าเหมือนขาดหัวเลี้ยวหัวเลี้ยงครอบครัว
คิดถึงก็ไหมน้ำตาออกทุกที่เลย
พ่อครับตอนที่โดนตัดขาใหม่แล้วออกมาจากโรงพยาบาลน่ะ
พอเราเห็นแล้วมันใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนครับพ่อ

ใช้ไม้กระเท้าอย่างเงี้ยหลุดหลักกระเท้าล้มกิ้งไปอีกแล้ว

รู้สึกยังไงบ้างครับ สงสารเขา
ตอนนี้มันยากมากไหมพ่อกับการใช้ขาข้างเดียว

พ่อครับแล้วพ่อได้กำลังใจมาจากไหนอะ
จากหลานจากในครอบครัวนี่แหละ
ตอนนี้พ่อพ่อสู้ไหมคิดว่าพ่อสู้ไหม

แล้วแม่เป็นยังไงบ้างครับอาการตอนนั้นที่บอกซี่โครงหักเก้าซี่
เขาบอกว่าต้องเจาะถ้าไม่เจาะมันจะอักเสบเขาว่าอย่างนี้

แกมาเดินหลังคอมมันปวดหลัง
ที่ว่าขี้โกงเป็นด้วย

รู้สึกยังไงบ้างที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

คิดอยากจะกลับมาบ้านอย่างเดียวครับวันนั้น

สันก็ต้องลางานกลับมาอีกเหมือนกัน

เพราะว่าไม่มีใครดูแลแม่กับพ่อครับ

เงินเดือนหมื่นสี่ห้าร้อยครับ

ตอนนี้เขาก็เลยต้อง

ก็ทำกับคงกับข้าว

ก็รับจ้างทั่วไปครับ

วันสองร้อยถึงสามร้อยครับผม
ตอนนี้มันเป็นเงินงานรายวัน

ก็เลยบอกว่าพ่อกับแม่

น้ำท่วมไปหมดแล้วครับเอาคืนไม่ได้ครับ เยอะอยู่ครับ หมดเลยครับ ลงไปเยอะไหม หมดเลยเหรอ

ตรงไหนที่เป็นรุ่ม

แล้วก็อยู่ดูแลกันมานานแล้วเหรอครับป้า
ก็มาอยู่กับแกตั้งแต่สิบเก้าปีค่ะ

จริงแล้วมันดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยอะไรด้วยเหรอ?

เราก็มีกับข้าวอะไรเราก็มาส่งกัน

ห่วงอะไรในครอบครัวนี้มากที่สุดตอนนี้

ไม่รู้แกจะทำกินได้ยังไง

แล้วก็มีหลานอีกสองคนนี้จะทำยังไง
พ่อครับจริงแล้วมารายการของเราในวันนี้

เลี้ยงหลานต่อไป เพราะว่ามันถ้ามีรถคันนี้ นั่นหมายความว่าเราก็ยังแบ่งเบาลูกชายได้

คนในบ้านได้ก็ยังไปหากินกันเหมือนเดิมได้

วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราว
รายการมีน้ำใจเล็กน้อยนะครับ
นั่นก็คือภาพถ่ายของครอบครัว
ที่เตรียมเอาไว้ให้จริงจากใจของพวกเราเลยครับว่า
นี่ครอบครัวน้อยใครจะเป็นคนรับ

เป็นที่ละลึกแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดี

ทุกคนมีรอยยิ้มหมดเลยในภาพ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราว
คุณผู้ชมครับขาเพียงหนึ่งข้างไม่ได้เป็นอุปสรรคในการต่อสู้กับวิกฤต
หากเพียงเราไม่ย่อท้อช่วงหน้านะครับ
เรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อศักดิ์
จากจังหวัดนครราชศรีมาให้สามารถพิธีโจทย์ได้
ทั้งสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับขาเพียงหนึ่งข้างไม่ได้เป็นอุปสรรคในการต่อสู้กับวิกฤติ

บ
การเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินา

จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องเพียงสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อศักดิ์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้พ่อศักดิ์มั่นใจเรื่องไหน

แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งผักชี
เรื่องที่สองจังหวัดนครราชศรีมา
เรื่องที่สามวัดบ้านไร่
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าฟุตบอล

พ่อครับตู้กระจกนี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับ

หม้อข้าวข้างบนมันกล่องไอ้กระป๋องนมเด็ก
ตอนนี้ที่กระจกเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์รูปคิตตี้อยู่ด้วยหลายตัวเลย

ตัวที่ถือกล้องส่องทางไกล
ตัวนี้จะแปลกกว่าเพื่อน

แต่ทัดดอกไม้แทน

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดอกไม้บนหัวของคิตตี้ตัวนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีส้มกับสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีฟ้ากับสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีชมพูกับสีเหลือง
และตัวเลือกที่สี่สีม่วงกับสีเหลือง
ข้อที่สามสีชมพูสีเหลือง
ลุงเห็นสติ๊กเกอร์เนี่ยไม่ไม่ไม่บ่อยครั้ง
สีชมพูสีเหลืองน่ะเห็นมันจางๆ

ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบเชียร์ลุงด้วยเด้อ
ข้อที่สามนะครับสีชมพูกับสีเหลืองครับ
ศักดิ์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับป้าจันครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะฮะพ่อเรื่องผัก
ชี เรื่องจังหวัดนครราชสีมา เรื่องวัดบ้านไร่ และเรื่องฟุตบอล เอา
ชี ครับ ผักชีนะ ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญป้าจันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปกติป้าจันทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำไร่ค่ะแล้วก็รับจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปนี่มีถอนผักชีด้วยไหม

ประมาณยี่สิบกว่าโลขึ้นไปค่ะ
เอาละเกี่ยวกับผักชีนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ผักชีไทยของเรานะฮะในกระจาดนั้นนะครับ

เราชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ สามกิโลที่อยู่ในกระจาดด้านหน้าเนี่ยนะครับค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวป้าจันต้องกำผักชีนะ
กำได้กี่กรัมก็ไม่เป็นไรครับแต่กำให้หมดกระจาดกันแล้วกัน

โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือกำผักชีจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสามนาที
ปกติป้าก็กำผักชีเร็วปานกลางแต่วันนี้ได้หลานมาช่วยคิดว่าทำได้แน่นอนค่ะ

แม่ทีเอาใหญ่แล้ว

ถูก
เร็ว

เชียร์ใหญ่เลยต้องไปช่วยแบบนี้เลยครับส่ง

เป็นไอร์ถึงทำจุดประมาณอย่างนั้น

อาจารย์ติดไปบ้านฉันมันเลย ล้างกระจกกับเส้นติดไปเลย
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้นะฮะ
หยิบไปเลยหยิบไปเลยใช่ครับ

ขอให้ทีเนี่ยจริงแล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งนะฮะของครอบครัวนะครับ
ถ้าเจอในค่ำแบบนี้ยังมีนะครับ
ป้าจันเร่งมือเลย เวลามันเดินไปเรื่อย
ข้อตอนนี้

เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กๆด้วย

อนุโลมให้นะครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

หอบใส่กระจาดเลยปัน เอาใส่กระจาดเลย ใส่ไปเลยครับใช่ครับวางไปเลยครับ หมดไหมป้าหมดไหมหมดแล้วนะหมดแล้วนะครับ ไปครับ

คิดว่าทำได้ไหมครับ ได้

ขอให้ได้นะคะ ยังไม่

ค่ะ จ้ะ น้องสันนะ แล้ว

ชศรีมา

ฟุตบอล เอาวัดบ้านไร่ค่ะ วัดบ้านไร่

ต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูไปวัดบ้านไร่มาล่าสุดกี่ปีมาแล้ว โอ้

สันพอที่จะทราบประวัติของหลวงพ่อคูณบ้างไหม

เอาล่ะเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะ

สมาธิดีคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อคูณ เกิดวันอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง วันพฤหัสบดี
ตัวเลือกที่สองวันศุกร์ ตัวเลือกที่สามวันเสาร์ตัวเลือกที่สี่วันอาทิตย์
ผมนับถือหลวงพ่อคูณมีเหรียญของท่านเยอะที่ตอบวันเสาร์
เพราะเหรียญของท่านมีรุ่นเสาห้า
ก็คิดว่าท่านเกิดวันเสาร์แน่ๆสู้ครับ
ตัวเลือกที่สามวันเสาร์ครับ
สันจะเป็นคนชี้ชะตาตอนนี้จะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณแม่ขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่อง
จังหวัดนครราชศรีมาและเรื่องฟุตบอล นครราชศรี

แต่โคราชเนี่ยมีอาหารพื้นเมืองเด็ดนะเยอะมากเลยนะ
มีแต่หมี่โคราชอะค่ะหมี่โคราชขนมจีนโคราช
อีกอย่างหนึ่งที่คนโคราชน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีก็คือ
ข้าวแผะภาษาโคราชเรียกว่าเข่าแผะ เดี๋ยวแม่หมายเห็นแล้วอาจจะคุ้นๆก็ได้นะครับ
เพราะว่ามันคือคำถามจริงไอ้เข่าแผะเนี่ย
พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับข้อนี้คือ
ภาพใดคือ ข้าวแผะ คนโคราชจะเรียกว่าเขาแพ้
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
ภาพที่สามค่ะ ป้าเคยเห็นข้าวแพะลักษณะมันจะเหมือนข้าวต้ม
แล้วก็ใส่ผักลงไปหลายอย่างแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
บอกเลยว่าแซ่บอีหลี ข้อนี้ป้ามั่นใจ เคลียร์ป้าด้วยเด้อ
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสี่ข้อครบเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้ลุ้นและเชียร์ครอบครัวของพ่อศักดิ์อยู่
ช่วงหน้าเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าเขาจะได้คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือเปล่านะครับ
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
นาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อศักดิ์จากจังหวัดนคร

เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท และเรายังมีของแจก

มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน

ตู้ พ่อศักดิ์ครับแม่หมายและครอบครัววันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง ขอให้โชคดีนะครับ ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
ส่วนตาศักดิ์เขาได้ยินว่าเขาตัดขา โอ้โหแทบช็อกเลย แล้วจะไปหาอะไรกินกันได้ตอนเนี้ย
แกก็ดิ้นลนไปใส่ข่าย ใส่ข่ายก็ลอยน้ำกระลอนเขาก็ถอดขาออกฉันก็ต้องไปคอยหิ้วขาให้เขา
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ภาพใดคือ ข้าวแผะหรือที่คนโคราชเรียกว่าเข่าแพะ
ภาพที่สามค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะว่าภาพที่สามนี้นะฮะคือภาพข้าวแผะข้าวแผะเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับข้าวต้มเครื่องนะฮะคุณผู้ชมครับโดยจะมีการใส่ผักหลายๆชนิดลงไปนะครับ
โดยมีกรรมวิธีการปรุงนั้นก็มีด้วยกันหลายสูตรตามท้องที่บางสูตรใส่น้ำปลาร้าหอมหอม
ครับได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ตอนที่ยายไหมโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน ขาเขาก็บวมเขาก็เดินไม่ได้ เราก็มาช่วยพยุงเขาเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็ทำกับข้าวมาให้แกกินด้วยค่ะ เวลายายไหมไม่มีเงินซื้อนมให้หลานกินหนูก็ซื้อมาเรื่อย แล้วก็เอาผ้าอ้อมมาด้วยค่ะ
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือกำผักชีจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าป้าจันและน้องสันทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้

พ่อจันกับน้องสันนะฮะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ สองนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ อีกสามวิ อีกสามวิจริงๆนะฮะ ตอนนี้ทำไปได้แล้วคุณผู้ชมจ๋าสองข้อนะฮะครอบครัวของพ่อศักดิ์จากนครราชสีมาได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น
ครึ่งทางแรกไปได้สวยงามจริงๆนะครับไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวครึ่งทางหลังนี้นะครับถ้าไม่พลาดเลยข้อสามจะเป็นหนึ่งแสนบาทและข้อสี่จะเป็นหนึ่งล้านบาททันทีนะครับ มาลุ้นกันต่อนะฮะคุณผู้ชมจากเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่อง วัดบ้านไร่ครับ
ตอนที่รู้ว่าพ่อถูกตัดขาตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ ผมก็ตัดสินใจลาออกงานจากกรุงเทพครับเพื่อมาดูพ่อกับแม่ครับผม
ทุกวันนี้ผมก็พยายามจะดิ้นรนครับ ตอนนี้ก็ทำไร่พริกไร่มันในที่เล็กๆของแม่ครับผม แต่ทีนี้ฝนมาชุบน้ำท่วมตายหมดแล้วครับผม
แล้วเงินที่จะไปลงทุนครั้งใหม่ก็ไม่มีครับขนาดเงินจะกินยังไม่ค่อยจะมีเลยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ หลวงพ่อคูณเกิดวันอะไร
ขอตอบข้อสามวันเสาร์ครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
หลวงพ่อคูณเกิดเมื่อวันพระฤหัสสบดีที่สี่ตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับ
วันนี้อาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่เหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนกันนะครับ
สำหรับเรื่องสุดท้ายของครอบครัวในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง บ้านของเราครับ
ชีวิตมาแย่สุดเลยอะหนักที่สุดเลยปีที่แล้วรถมันมาชนผมอัดกับมอไซค์ผม
ผมก็ล่วงไป ผมแงะไปดูขาผมก็ขาผมห้อยตรงเตงตรงเตง
หมอบอกต้องตัดขาเพราะว่ากระดูกมันเละหมดต่อไม่ได้
ผมมาใจหายวาบ แล้วผมจะทำกินอะไรได้แต่ว่าผมจะมัวนั่งท้อไม่ได้
ผมต้องลุกขึ้นสู้ชีวิต
ทั้งที่มีขาข้างเดียวนี่แหละ

ดอกไม้บนหัวของคิตตี้ตัวนี้มีสีอะไร
ข้อที่สามสีชมพูสีเหลือง

เพราะว่า
ดอกไม้บนหัวของคิสซี่ตัวนี้นะครับมีสีส้มกับสีเหลือง
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวพ่อศักดิ์นะครับ
จากนครราชศรีมาได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้สองข้อนะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ในสี่ตู้นี้นะครับผมขอให้ได้โบนัสอย่างที่ครอบครัวตั้งใจและให้ได้กลับไปให้เยอะที่สุดนะครับ
ตอนนี้มีโอกาสเลือกกุญแจได้สองดอกสรรจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ไม่ออกมาเลยครับใช่ครับ
ออกแล้วครับ
มาดูตู้หมายเลขสองก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่า
ขอให้โชคดีนะครับ
สามคือ ห้าพันบาทครับ แล้วโบนัสหลังตู้ที่เหลือนะครับ ตู้แรกเลยหนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่ เขียนใครพูด
และตู้หมายเลขสี่ก็คือ ห้าพัน บาทนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะฮะครอบครัวพ่อศักดิ์จากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
พ่อครับ อย่าเพิ่งหมดหวังและหมดกำลังใจนะ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าวิกฤตจะทำให้ชะตาชีวิตครอบครัวพลิกผัน
แต่ถ้าหากทุกคนยังจับมือดูแลกันและกันไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา
เราก็จะฝ่าฟันวิกฤตนั้นให้ผ่านไปได้นะครับ
ขอบคุณจริงนะครับขอบคุณจากใจที่ให้เกียรติกับทางรายการมาเล่าเรื่องราวให้เราฟัง
ก็ได้กำลังใจจากพ่อพ่อครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ทั้งกายใจและให้คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

วันนี้หมดเวลาลงแล้วเกมต่อชีวิตลาไปก่อนสวัสดี
ครับ

ลูกสาวผมเกิดมาก็ผิดปกติแล้วครับ
เขาบอกว่าเป็นโรคสมองฝ่อ

ไม่เคยได้ยินเสียงลูกเรียกพ่อเรียก
แม้แต่คำเดียว
ข้อนี้ก็หนึ่งแสนบาทนะครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร